ยิงกันครับแต่ไม่ใช่คนยิงกับคนทั่วไปนะ
นี่ฮะด้านหลังเลยครับพระเนี่ยกระหน่ำยิงโยมคุณ
นี่คือเขาบอกว่าอะไรใส่สบงแล้วทรงรัวปืนแบบนี้
รัวปืนมาแบบนี้นะโยมวิ่งหนีแตกกระเจิงเลยนะฮะ
เหตุการณ์นี้มันเป็นข้อพิพาทกันพระกับโยมทะเลาะกันเพราะอะไรรู้ไหมฮะ
ทางพระก็อ้างว่าโยมมาบุกรุกแพ่วถางพื้นที่ตรงนี้
พื้นที่ตรงนี้เป็นของสำนักสงฆ์แต่ทางโยมโดยมีผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านผู้หญิงเนี่ย
นำเขาบอกพระตรงนี้ไม่ใช่ที่ของสำนักสงฆ์นะ
แต่เป็นที่ที่มีเจ้าของที่ดินเขาบริจาคให้ประชาชนเขาใช้ประโยชน์
ทีนี้เกิดการเถียงกันพระเนี่ยตะบะแตกครับ
เอาปืนมายิงโยมเลยคุณผู้ชมมาดูภาพเหตุการณ์กันนะฮะ
ตอนนี้เขาปะทะกับชาวบ้านนะคะไม่ได้ปะทะกับหนู

นั่นนั่น

โอ้โหเนี่ยคนถ่ายคลิปนะเป็นผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านซึ่งเป็นผู้หญิงนะ
ก็บอกว่าตอนนี้โอ้โหพระเนี่ยทะเลาะกับโยมมันใหญ่แล้ว
แล้วแป๊บนึงคุณนี่กำลังถ่ายอยู่ดีได้ยินเสียงปืนไหมฮะ

และทีนี้ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านก็วิ่งหนีเลย
เรียกอาสาอาสาวิ่งหนีกันนะครับ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นบริเวณสำนักสงฆ์ดอยจ่าตี
ที่สวนรุกชาติห้วยโป่งแข่นะครับ
ที่ตำบลบางหมูอำเภอเมืองจังหวัดแม่ห้องศรฮะ
จริงเกิดขึ้นตั้งแต่ สิบเอ็ด โมงของเมื่อวานนี้ ยี่สิบ กุมภาพันธ์
บุคคลในคลิปนะฮะที่เห็นใส่จีวอนซุ่มอยู่ตรงนั้น
ก็คืออดีตพระเชื้อกล่ำมาตร

ก็คือพระเชื้อกล่ำมาตรนะฮะ
ใช้ปืนยิงใส่ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านซึ่งเป็นผู้หญิง

โดยบอกว่าเหตุผลที่ต้องยิงเพราะไม่พอใจ
ที่ชาวบ้านทุกคนมาแพ่วถางที่ดิน
ซึ่งที่ดินตรงนี้เป็นของสำนักสงฆ์
แต่ชาวบ้านบอกไม่ใช่ที่ตรงนี้ไม่ใช่ของสำนักสงฆ์นะฮะ
หลังเกิดเหตุชาวบ้านแจ้งตำรวจเข้าตรวจสอบนะครับ
แล้วก็พบว่าพระเชื้อได้หลบหนีไปแล้ว
ทีนี้ตำรวจตรวจค้นภายในกุฏิครับ

ใช้กับกระสุนจริงได้ด้วยหนึ่งกระบอก
โอ้โหเป็นอาวุธอะไรทำไมต้องเก็บไว้กับพระแบบนี้นะครับ
อกจากนี้พบปลอกกระสุนตกอยู่หนึ่งปลอก
ลักษณะขัดลำกล้องมีกระสุนค้างอยู่

โอ้โหนี่เดี๋ยวนะที่คุณสืบสกุลพูดมา
นี่นี่คือที่คือพระมีเหรอคะ?

โอ้โหคลังแสงย่อมเลยนะฮะ

พร้อมด้วยกำนันตำบลปางหมูนะฮะ
เดินทางไปรับตัวพระผู้ก่อเหตุ

เพราะชาวบ้านยิงใส่อัตมาก่อน
ทำให้อัตมาต้องใช้ปืนยิงตอบโต้

คุมตัวพระเชื้อเอาไปศึก
เอาไปศึกเพราะเห็นเต็มตาเลยเต็มคลิปเลย

แต่พระใช้อาวุธปืนในการยิงผิดอยู่แล้วนะฮะ

แล้วก็ต้องนำตัวไปสอบปากคำเพราะเป็นเรื่องของคดีนะครับ
ทีนี้ทางฝั่งผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านคุณ
ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านผู้หญิงก็คือนางประพินแก้วทองมา
เป็นผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านหมู่ห้าบ้านใหม่

บอกว่าจริงคือเหมือนกับว่าตอนที่เกิดเหตุคือพระเนี่ย
พระเชื้อเนี่ยนะคะก็พาพระสงฆ์อีกสี่รูปเนี่ย
มาแพ่วถางที่ดินตรงเดินเขา

แล้วพระท่านก็บอกว่าตรงนี้มันเป็นพื้นที่ของวัด

อ้าวแต่ว่าพื้นที่ตรงนั้นเนี่ย

ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านก็พยายามอธิบาย
แล้วก็บอกว่าเจ้าของที่เขายกให้กับชาวบ้าน

แต่การอธิบายของผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านมันไม่เป็นผล
แล้วมีการยิงยิงยิงยิงกันแบบนี้ค่ะ
ครับ

พึ่งกลัวภัยก็เดี๋ยวเกิดอคีภัยมาเนี่ยมันลำบากเจ้าก็ว่าอินของเปิ้ลก็มาเที่ยวมันหา นะ เออก็รู้ว่าเขามาเที่ยวมาถามเจ้าก็ได้ลงไปดู

ผู้ช่วยนะผู้ช่วย ลงมาดู

กปืนออกมารัวใส่กำเดียวน่ะ

บอกว่าที่มาแพ่วถางเนี่ยคือคือบ่ใช่มาแพ่วถางป่าเนอะนะฮะ
ตรงนี้มาเพื่อจะตัดกิ่งไม้มาทำแนวกันไฟ
แต่ทีนี้ถูกพระเชื้อมาหาว่าพวกเขามาบุกรุกพื้นที่ของสำนักสงฆ์
กันแป๊บนึงโอ้โหพระเชื้อเอาปืนมายิงเลยนะครับ
ชาวบ้านบางคนเปิดเผยบอกว่าตอนนี้โอ้โหตกใจมาก
เมื่อรู้ว่าพระเชื้อสะสมปืนไว้จำนวนมากนะครับ
เพราะก่อนหน้านี้เนี่ยพระเชื้อเนี่ยจริงๆไม่เคยปฏิบัติตนในทางเสื่อมเสียนะเป็นพระนักปฏิบัติอยู่ในวินัย
แล้วก็ชาวบ้านในพื้นที่ก็ยังยืนยันนะครับว่าชาวบ้านเองไม่ได้รุกล้ำที่ดินของสำนักสงฆ์จริงๆพื้นที่ดังกล่าวเนี่ยเจ้าของที่ดินเนี่ยเคยมอบให้ใช้เป็นประโยชน์ต่อสาธารณะเป็นประโยชน์ต่อชาวบ้านชาวบ้านก็เลยเข้าไปแผ้วถาง
เพื่อใช้สำหรับทำเส้นทางเข้าออกหมู่บ้านอีกช่องทางหนึ่ง

อย่างที่ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านอธิบายด้วยนะครับ
ทีนี้พอเป็นเรื่องเป็นราวและอย่างที่บอกว่า
นำพระเชื้อเป็นศึกไปศึกแล้วนะ
ตอนนี้ก็เป็นคารวาสทั่วไปแล้วนะ
ทีนี้เรื่องของคดีก็ต้องมีความคืบหน้าด้วยเช่นเดียวกันนะครับ
เช้าวันนี้ผู้สื่อข่าวเดินทางไปที่สำนักสงฆ์ดอยจ่าตีนะครับ
พื้นที่เขตบ้านใหม่ตำบลปางหมูอำเภอเมืองจังหวัดแม่ห้องศรอีกครั้งนะครับ
หลังจากที่ทราบมาว่าเจ้าหน้าที่จะคุมตัวของนายเชื้อ
ตอนนี้ต้องเป็นนายแล้วนะ นายเชื้อกล่ำมาศอดีตเจ้าสำนักสงฆ์ดอยจาติ ใช่ค่ะ
ที่ถูกให้ลาศิกขาหลังก่อเหตุยิงปืนใส่กลุ่มชาวบ้านนี่แหละครับ
ทีนี้ครับเราก็ไปดักรอว่าเดี๋ยวตำรวจจะมีการนำตัวมาทำแผนอะไรที่นี่ไหม
แต่ยังไม่มีนะคุณยังไม่มีการนำตัวผู้ต้องหามาทำแผนแต่อย่างใดนะครับ
แล้วก็ภายในสำนักสงฆ์ก็ไม่พบพระที่ประจำอยู่แล้ว
กุฏิปิดล็อกกุญแจหมดเลย
แต่พบพระสงฆ์จากวัดป่าบ้านใหม่กับชายคนขับรถหนึ่งคน
มาทำการเก็บสิ่งของเครื่องใช้ภายในสำนักสงฆ์ดอยจาติออกไป ค่ะ
บอกว่าจะเก็บของเหล่านี้ไปไว้ที่วัดป่าบ้านใหม่ก่อน
ซึ่งพระรูปนี้ก็ให้สัมภาษณ์เหมือนกันนะ
บอกว่าสำนักสงฆ์ดอยจาติแห่งนี้เนี่ย
จริงมีอดีตพระเชื้อกล่ำมาตรพำนักอยู่เพียงรูปเดียว
ส่วนวันเกิดเหตุคือเมื่อวานตอนเที่ยงเนี่ยนะฮะ
ที่มีพระอีกสามสี่รูปมาอยู่ที่สำนักสงฆ์นั้น
เป็นพระที่ประจำอยู่ที่วัดป่าบ้านใหม่แหละ

ในการที่จะแพ่วถางพื้นที่ตามคำร้องของอดีตพระเชื้อเท่านั้น

ไม่ได้เป็นลูกศิษย์ของอดีตพระเชื้อเลย
ทีนี้ทางด้านคณะกรรมการหมู่บ้านบ้านใหม่เนี่ยนะคะ
ก็ไปพบกับท่านเจ้าอาวาสวัดป่าบ้านใหม่
ซึ่งท่านเจ้าอาวาสถือว่าเป็นพระที่ให้ในเชื้อ
ไปพำนักอยู่ที่สำนักดอยจาตี
ทีนี้ก็มีการติดต่อท่านเจ้าอาวาสติดต่อไปยังกรรมการหมู่บ้านเลย
บอกว่าเนี่ยเดี๋ยวเอาเงินกองกลางของวัดเนี่ย

ชาวบ้านงงฮะทำไมต้องเอาเงินของหมู่บ้านไปประกันตัว

แต่แค่มาจำวัดอยู่ที่สำนักสงฆ์แค่นี้เอง
คุณว่าพอเป็นแบบนี้ทางกรรมการเขาจะยอมไหมล่ะ
กรรมการเขาก็ไม่ยอมค่ะเขาก็บอกไม่เห็นด้วย
ทำไมต้องเอาเงินไปประกันตัวในเชื้อ
ชาวบ้านกลัวพฤติกรรมของในเชื้อนะ
ยิ่งถ้าเกิดว่าศึกออกมามาอยู่ในคาบคารวาสแล้วเนี่ย
ทีนี้จะมีการก่อเหตุอะไรอีกหรือเปล่า
แล้วทางด้านผู้ใหญ่บ้านเขาบอกเลยนะ
ไม่เห็นด้วยไม่อนุมัติเด็ดขาด
เงินกองกลางวัดเนี่ยจะเอาไปประกันตัวผู้ต้องหานี่ไม่ได้เลยนะ

พันธ์ตำรวจเอกภาสวินแก้วตายภูมิกับการสพเมืองแม่ห้องศรนะครับ
ก็แจ้งให้ชาวบ้านทราบเกี่ยวกับการดำเนินคดีนะ
และให้สัมภาษณ์กับนักข่าวบอกว่าตอนนี้ได้ตั้งข้อหานายเชื้อ
อดีตเจ้าสำนักสงฆ์ดอยจาติผู้ก่อเหตุไว้

ข้อหาพยายามฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาเลยนะ

โดยไม่รับอนุญาตอันนี้ก็หนักเหมือนกัน

หรือทางสาธารณะโดยไม่มีเหตุอันควรนะครับ

ไม่พบว่าเป็นบุคคลที่เคยติดคุกติดตาราง
หรือว่าถูกจำคุกแต่อย่างใดนะครับ
ส่วนอาวุธปืนผู้ต้องหาได้สั่งซื้อมาทางเฟซบุ๊ก
แล้วก็มีเพื่อนซึ่งไม่เปิดเผยว่าเป็นใคร
ส่งมาให้โอ้โหแต่พระเก็บอาวุธไว้เยอะขนาดนี้เลยเหรอฮะ